ค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกเป็นเรื่องใกล้ตัวมากจริง ใช่เราเห็นเราก็อยากไปเล่นใช่ไหมเพราะว่าเขาก็จัดงาน ใช่เนี่ยเครื่องเล่นอย่างเงี้ย
แล้วก็จะมีโซนอาหารมีโซนสวนสนุกอะไรแบบนี้นี่ไฮไลท์ของงานเลยน้องมิ้น หมึกยักษ์แล้วก็หนวดมันก็จะแบบหมุนไปมาหมุนรอบตัวเองแล้วก็หมุนแบบรอบเครื่องด้วยแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ มันมีแบบ ปลาหมึก
น็อตที่มันเก่าเป็นสนิมแล้วเครื่องเล่นมันหลุดกระแทกลงมาเลยอะ เนี่ยน่ากลัวฟาดพื้นอะ

แล้วก็จังหวะนั้นมีคนถ่ายคลิปถ่ายอะไรเอาไว้ด้วย

ตึ้งเลย

คงไม่มีใครคิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเนี่ย

ทำให้มีคนได้รับบาดเจ็บสามคนนะคะ

แล้วเกิดคำถามเลยว่าเจ็บหนักไหม

ค่ะคลิปเมื่อกี้คือถ่ายตอนอยู่

ก็หมุนไม่ได้แรงมากนัก

จัดขึ้นใต้สะพานพระรามแปดถนนอรุณอมรินค่ะเขตบางพลัดกรุงเทพ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนประมาณห้าทุ่มเมื่อวานนี้
หลังเกิดเหตุตำรวจสนบางยี่ขันไปตรวจสอบ
เครื่องเล่นนี้นะคะก็จะมีเหมือนหนวดหมึกเนาะมันยืดออกไปใช่ไหมคะ
แล้วมันจะมีหมุดอยู่อะค่ะตรงกลางสิ่งที่มันยื่นออกไปเนี่ยจะมีอยู่ห้าหนวด
ก็จะมีคนนั่งได้สี่ตัวตัวละสองคน
มันจะมีอยู่ตัวนึงอะค่ะโชคอัพไฮโดลิกเสียหาย
มันก็เลยตกตุ๊บลงมาตรงพื้นมีคนได้รับบาดเจ็บ
คนประกอบไปด้วยเด็กหญิงนพักอายุเพิ่งสิบสี่เองนะคะ
นางสาวปิยวัลอายุยี่สิบสี่นางสาวธัญญารัฐอายุยี่สิบ
ทั้งหมดถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลสิริราชไปรักษาและกลับบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ทีนี้คุณผู้ชมคงสงสัยว่าเอาแล้วคลิปแรกที่ให้ดูเป็นผู้ชาย
สองคน น้องผู้ชายสองคนทำไมพี่มิ้วไม่อ่านเลยว่าได้รับบาดเจ็บ

ก็เจ็บน้อยมากค่ะน้อยมากมิ้น
เปล่ากับน้องโมกนะคะเขาเล่าวินาทีที่เกิดเหตุว่าถ่ายคลิปกัน
ตอนแรกทุกอย่างปกติแต่สักพักไอ้ที่นั่งอะ
พอยกไปถึงจุดที่มันสูงที่สุดใช่ไหม ได้ยินเสียงมันแกรก ค่ะ เออ
แล้วร่วงเลยน่ากลัวมากอะกระแทกพื้นเลย
พยายามจะตะโกนร้องขอความช่วยเหลือเพราะว่าออกไปจากเครื่องเล่นไม่ได้ค่ะ
ตัวล็อกมันยังล็อกตัวเองอยู่ โอ้โหต้องมีคนมาช่วยนำตัวออกจากเครื่องเล่น
ส่วนน้องหมวยแฟนของน้องเปล่าบอกว่าตอนเกิดเหตุยืนรออยู่ด้านล่าง
ได้ยินเสียงดังเลยรีบหันไปดูเลยส่งเสียงเรียกแฟนแล้วก็คว้าโทรศัพท์มือถือ
ตั้งใจจะถ่ายคลิปวิดีโอเป็นหลักฐานแต่เจ้าหน้าที่สั่งห้าม
เธอก็พาแฟนกับน้องชายแฟนไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้
ตอนที่กำลังถ่ายอะค่ะเหมือนกับว่าเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่
บอกว่าเช็คโทรศัพท์เลยแล้วก็เก็บโทรศัพท์ทุกคนไปเลย

หนูก็แบบโอ้โหมันขนาดนี้เลยเหรอ

แล้วก็มีความเสียใจในในเหตุการณ์นี้นะคะ
หลังจากตอนนั้นมาก็พอได้เจอกับแฟน

ก็คือเหมือนกับว่าเขามีอุบัติเหตุเนาะนิดหน่อย
แล้วก็มีการเจ็บร่างกายมีข้าวของเสียหายใดๆอะไรประมาณนี้
สิ่งที่น้องหมวยให้สัมภาษณ์มันมีประเด็นน่าสนใจค่ะ
ทำไมต้องไม่ให้ถ่ายคลิปด้วยอะคะ ใช่
ไม่ให้ถ่ายคลิปให้ลบภาพออกจากโทรศัพท์มือถือด้วย
ถ้าให้คิดแบบทั่วไปเลยก็คือว่าอยากจะปกปิดหรือเปล่า
นั่นน่ะสิชื่อเสียงอะไรแบบนี้ก็เลยแบบบังคับให้คนลบคลิปหรือไม่ให้ถ่ายหรือเปล่า

ว่าทำไมต้องไม่ให้ถ่ายคลิปทำไมต้องให้ลบภาพออกจากมือถือด้วย

สิบสอง บอกว่าอุ้ยเครื่องเล่นอันเนี้ยนำเข้านะจากอิตาลี
มีระบบเซฟตี้เป็นอย่างดี
ทำให้ตอนเกิดอุบัติเหตุเครื่องก็หยุดทำงานเลย
ไม่มีใครหลุดออกมาจากที่นั่ง
เหตุการณ์นี้เป็นครั้งแรกที่มีปัญหาเกิดขึ้น
ยืนยันว่าทดสอบระบบก่อนให้บริการ
พอเกิดเหตุแล้วตรวจสอบอีกที
เหล็กยึดนะคะที่หนาประมาณห้าสิบมิลมันร้าว

เพราะดีลูกค้าบาดเจ็บเพียงแค่เล็กน้อย
บริษัทเขาบอกว่าเขาจะดูแลค่ารักษาพยาบาล

ยืนยันว่าเครื่องเล่นส่วนอื่นยังให้บริการได้
แล้วก็จะมีการแก้ไขปรับปรุงในส่วนที่เป็นปัญหา
ทีนี้ค่ะทางตำรวจสนบางยี่ขันก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
แล้วก็เรียกผู้รับผิดชอบทั้งหมดมาสอบปากคำและดำเนินคดีนะคะ
ทีนี้ค่ะหมึกยักษ์เนี่ยคนดูแลเขาบอกว่าจะปิดเลยดีกว่า
ปิดไปก่อนดีกว่าเพราะมันเพิ่งเกิดปัญหาไง

ส่วนเครื่องเล่นอื่นน่าจะให้เล่นได้จนถึงสิ้นเดือนนี้นะคะ
สิ้นเดือนตุลาคมก็วันที่สามสิบเอ็ดเลย
งานนี้ก็จะเป็นสวนสนุกที่ไม่ได้เป็นถาวรนะคะคุณผู้ชมค่ะ

ใช่มีโซนร้านอาหารด้วยโซนเครื่องเล่นด้วยค่ะ
แล้วหมึกยักษ์มันเป็นไฮไลท์เลยมิ้นแต่มันดันเกิดปัญหา

นี่น้องมิ้นพึ่งน้อย พึ่งน้อยตกลงไปก็ไม่น่าจะเจ็บน้อยนะคะ
ถ้าเกิดสมมุติว่ามีเหตุไม่คาดฝันอะ มันดูสูงกว่าด้วยเนอะ
แต่ยังไม่ได้เกิดปัญหาอะไรกับพึ่งน้อยนะคะแค่เอามาให้ดูเฉย
เพราะมันก็มีเครื่องเล่นที่ด้วยหวาดเสียวแบบนี้ด้วยนะคะ
เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาทีมข่าวของเราไปสำรวจภายในงานค่ะ
ยังมีคนไปท่องเที่ยวตามปกติแล้ววันศุกร์ด้วยไงคะคนก็จะเยอะหน่อย
แต่มีแค่โซนอาหารแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะโซนเครื่องเล่นปิดไปทั้งหมดทุกเครื่องเล่นเลยตอนนี้
คุณแซคนัทวินนักข่าวของเราได้คุยกับคุณนัตยาค่ะ
ที่พาหลานอายุห้าขวบมาจากนนทบุรี
บอกว่าหลานอยากจะเล่นม้าหมุน
แต่ผิดหวังเลยเพราะว่าโซนเครื่องเล่นปิดเลย

เป็นเครื่องเล่นไม่หวาดเสียวก็ปิดไปเลย ปิดไปเลยค่ะมิ้น

ใช่เขาจะมาเล่นม้าหมุน

ความปลอดภัยต้องมาอันดับหนึ่งอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ก็อยากให้ให้ดูแลตรงนี้เป็นจุดประเด็นสำคัญ
เพราะความปลอดภัยของเด็กด้วย
แล้วก็คือผู้ใหญ่อย่างเราก็เหมือนกันใช่ไหมคะ
เพราะว่าเครื่องเล่นบางอย่างมันก็ใช้ความแรงถูกไหมคะ
ก็ต้องเช็คดูให้ให้ให้
ดีกว่านี้ค่ะ เรานี้จะพาน้องไปเที่ยวไหนต่อครับ
คงจะต้องกลับบ้านนะคะ
ส่วนพ่อค้าแม่ค้าก็บอกว่ามันก็เงียบเหงาไปเลยนะคะ
พอไม่มีโซนเครื่องเล่นมันก็ไม่มีแสงไฟ

ก็เลยคิดว่าเหมือนขาดแรงดึงดูดไปเลย

เพราะว่าปกติถ้าเครื่องเล่นเขาเปิดไฟมันก็จะสว่าง
แต่ตอนนี้ในสวนไฟมันไม่สว่างเลยมันมืดไปเลยเนี่ย
มันก็เลยแบบดูซอฟต์ไป
คนมาเขาเห็นเครื่องเล่นไม่เปิดเขาก็กลับกันไปบ้างอะไรอย่างนี้

เท่าที่สังเกตดูนะคะส่วนใหญ่คนที่ไปงานนี้
ก็เหมือนกับจะเดินไปที่โซนเครื่องเล่น

อาจจะคิดว่าอ๋อปิดเฉพาะหมึกยักษ์ที่มันเกิดปัญหา

แต่สุดท้ายแล้ววันนี้เท่าที่นักข่าวของเราไปสำรวจดูคือ
โซนเครื่องเล่นไปเลยไม่ว่าจะเป็นเครื่องเล่นไหนก็ตามนะคะ
มีแต่โซนเนี่ยขายอาหารเครื่องดื่มอะไรแบบนี้ค่ะ